ทุกผู้ชมครับเดี๋ยวดูเหตุการณ์นี้อีกหน่อยก็แล้วกัน

ใช้ปืนไปตบหน้าเมียหลังจากทะเลาะกันอย่างรุนแรง

เมียก็เลยแย่งปืนมาแล้ววิ่งหนี

คือเมียบอกเขาก็เลยไม่รู้จะทำยังไงหันปืนใส่ผัวแล้วก็รัวไม่ยั้ง

ตายคาที่ครับ โอ้ย
สพชัยบาดานนะครับไปตรวจสอบหลังได้รับแจ้งเหตุนะครับ
เป็นบ้านพักที่ตะบนบัวชุมอำเภอชัยบาดานจังหวัดลบบุรีห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้
ในบ้านนะฮะที่ชั้นล่างนะครับ
ก็มีนายวสันสุกเกษมอายุสี่สิบห้าปีเจ้าของบ้านเนี่ยเสียชีวิตอยู่นะครับ
มีบาดแผลถูกยิงด้วยปืนจุดสามแปดนะครับกระสุนเข้าตัวนะเข้าไหล่ขวา
แล้วก็มีปืนของกลางเนี่ยวางอยู่ที่บนชั้นวางทีวีของบ้าน
กระสุนในรังเพลิง
ซึ่งกระสุนในรังเพลิงไม่มีนะฮะนี่ฮะเพราะว่าถูกยิงออกไปแล้วหมดแม็กซ์เลยหมดโม่เลย
หกนัดแต่เข้าร่างผู้ตายไปสี่นะครับ
คนก่อเหตุก็คือภรรยาของผู้ตายนะครับภรรยาของนายวสันชื่อนางนาตยา
ในสภาพตื่นตกใจร้องไห้ตลอดเวลา
อันนี้บาดเจ็บเหมือนกันหรือเปล่าคะเนี่ยเห็นกู้ภัยทำแผลเหรอคะ
ก็มีร่องรอยการถูกทำร้ายนะครับด้วยของแข็งนะฮะ
มีแผลปูดบวมที่เบ้าตาใบหน้าด้านซ้ายแล้วก็แผ่นหลังด้านขวาด้วย
ก็ต้องผสมพยาบาลกัน นี่นะครับจากนั้นตำรวจก็คุมตัวมานะครับ
จากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยพบว่าสามีภรรยาคู่นี้นะครับ
มีอาชีพทำไร่อ้อยมีลูกสาวด้วยกันสองคน
ก่อนเกิดเหตุเมื่อวานนี้นายวสันมีอาการปวดขา
เนื่องจากเขาเป็นโรคเกาะอยู่ ไม่ได้ออกไปทำงาน ก็นอนอยู่ที่บ้าน
ส่วนนางนัตยาเนี่ยเมียเนี่ยออกไปทำงานที่ไร่อ้อยคนเดียวนะครับ
พร้อมกับกำชับผัวบอกว่าให้ไปหาหมอด้วยนะ
ทีนี้พอกลับมาจากไร่อ้อยตอนเย็นพบว่าเอ้าทำไมยังไม่ยอมไปหาหมอ
ทีนี้ทะเลาะกันนะฮะทะเลาะกันอย่างรุนแรง
จากนั้นนายวสันก็เลยทำร้ายร่างกายภรรยานะครับ
โดยใช้ปืนเนี่ยตบหน้านะครับแล้วมีการยื้อแย่งปืนกันเกิดขึ้น
จนปืนลั่นไปก่อนแล้วสองนัด สุดท้ายฝ่ายภรรยาแย่งปืนได้
แล้วพยายามวิ่งหนีนะครับแต่ฝั่งนายวสันต์ก็ยังพยายามตามไป
เพื่อจะทำร้าย ฝ่ายของภรรยาอ้างว่าตอนนั้นด้วยความกลัวนะครับ
แล้วก็โมโหด้วยนะครับก็เลยหันมาแล้วเอาปืนเนี่ย
ยิงใส่เข้าไปแบบไม่ยั้งจนหมดหม้อ ซึ่งมันเหลือกระสุนอยู่สี่นัด
เข้าหมดเลยนะฮะสี่นัด เสียชีวิตคาที่ นี่ ค่ะ
จากนั้นก็มีคนแจ้งเหตุกู้ภัยก็มาตำรวจก็มาก็คุมตัวไปนะครับ
คุณปียชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
ตำบลบัวชุมอำเภอชัยบาดานจังหวัดลบบุรี
ได้เจอกับพี่สาวของผู้ตาย บ้านอยู่ใกล้บ้านหลังเกิดเหตุ
เธอบอกเธอก็ต้อง คอยดูแลแม่ที่ป่วยติดเตียงด้วยเธอบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยเพราะว่าเธออยู่ในบ้านอีกหลังหนึ่งที่อยู่ด้านในนะฮะ
แต่มีเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามนะครับบอกว่าก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงทั้งคู่ทะเลาะกัน
ก็คือผู้ตายกับผู้ก่อเหตุนะฮะ แล้วมีเสียงปืนตามมา
ตอนนั้นยังคิดว่าเด็กในหมู่บ้านเนี่ยจุดประทัดเล่นกันหรือเปล่าไม่ได้เอกใจอะไร
นี่คุณพี่วัชรินนะเล่าให้เราฟัง
จนกระทั่งมีตำรวจกับกู้ภัยมาถึงที่เกิดเหตุนั่นแหละถึงรู้ว่าไอ้เสียงที่ได้ยินเนี่ยคือเหตุยิงกัน
โดยที่ผ่านมาสามีภรรยาคู่นี้ก็มีทะเลาะกันบ้างแต่ไม่เคยถึงขั้นรุนแรงขนาดนี้
ไม่ทะเลาะนานก็ไดีนเสียงเรียกว่าเด็กน้อยจุดบรรทัด
ได้ยินสี่นัด

ตำรวจมาเยอะ

ก็ไปคุยด้วยนี่อันนี้พ่อของ

ว่าลูกสาวเนี่ยไม่ได้มาบ้าน

เพราะว่าเขาอยู่บ้าน

ทำสวนด้วยนะเนื่องจาก บ้าน
สามีเนี่ยเขาก็ ทำกัน
ค่อยไหวนะครับ แล้วที่ผ่าน
มายอมรับว่าลูกเขยเนี่ยอารมณ์
ร้อนมีทะเลาะกับลูกสาวส่วน

กันส่วนญาติของผู้ก่อเหตุ

ทางมาที่บ้านของพ่อ
นะฮะญาติญาติบอกว่าที่ผ่าน

กับผู้ตาย แล้วถูกทำร้ายร่างกายด้วย

กดแล้วก็สุดทนแล้ว
ก็เลยยิงใส่เข้าไป

ไหวมันก็ออกแล้ว
ท่านผู้ชมครับช่วง
บ่ายที่ผ่านมาเราก็ไปที่

กุศลที่นี่ที่คุณพิชาติอ่า

ท่านเป็นพระพี่ชายของผู้ตาย ท่านบอกว่า

กับน้องชายนั่นแหละท่านเพิ่งมาบวช
ได้สองเดือนบวชแก้บนให้
กับแม่ที่อาการดีขึ้นนะฮะ

ตัวคือโรคเกาะกับเบาหวานจะค่อนข้าง
อ้วนหน่อยเดินเหินไม่ค่อยไหว ป

แล้วก็รถไถด้วย ก่อนมาบวช
ก็ไม่เห็นว่าน้องชาย

อะไรกันแต่เขาก็ทะเลาะ
กันรุนแรง ล่า

ก่อนแล้วนะครับแต่ก็ไม่เคยถึง
ขั้นตบตีกันเลือดตกยาง

กินเลี้ยงลูกดีไม่รู้เหมือนกัน

กันตายขนาดนี้ พูดตามตรงตรงคือ

ครอบครัวทั่วไปแต่ไอ้

มีไม่รู้ ถึงขั้นลงไม้
ลงมือนี่ไม่ ไม่
ไม่เคยเห็นอยู่ด้วยกัน

วิญญาณพ่อ

ทำพิธีอาบน้ำศพรดน้ำ

คืนแรกนะครับ ช่วง
รดน้ำศพทางภรรยาของผู้ตาย
ซึ่งก็คือคนก่อเหตุ ก็ได้ประกัน

ปิดเอาไว้ เธอบอกเธอ

กันนะครับ ญาติทั้ง

ก็ได้อยู่ดูแลลูก
สองคนนะครับ ทาง

ขยายผล ดำเนินคดีกันต่อไป